กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปฟิตกันต่อ
แล้วก็ส่งกำลังใจกันแบบรัวนะคะให้กับโครงการเก้าคนละเก้าของพี่ตูนเขา
ผ่านพ้นวันที่หกกันไปเรียบร้อยแล้วระยะทางวิ่งนะคะยะลาไปนู่นเลยเชียงรายนะคะ
ส่งกำลังใจกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ก็โอ้โหทุกคนสุดยอดมากเลยนะคะ
บรรยากาศนี้นะคะก็เต็มไปด้วยพี่น้องสองข้างทางรวมไปถึง

ใช่นะคะแล้วก็ท่ามกลางบรรยากาศการร่วมใจก้าวไปด้วยกันแบบอบอุ่น
ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสงขลาค่ะ
รวมตัวแล้วก็ร่วมกันร้องเพลงแสงสุดท้าย
เพื่อแสดงออกถึงความรักแล้วก็ขอบคุณร็อกเกอร์คนดัง

ค่ะ
แต่ว่าความประทับใจจากการก้าวทีละก้าวของพี่ตูนบอดี้แลม
ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพื้นที่หรือว่าตามเส้นทางการวิ่งเท่านั้นนะคะ
ในโลกโซเชียลเนี่ยถ้าใครได้ติดตามอินสตราแกรมของเหล่าคนบันเทิง
ก็จะเห็นเหมือนกันว่ามีการโพสต์แสดงความชื่นชมในหัวใจอันยิ่งใหญ่ของตูนค่ะ
อย่างอุ่นหนาฝาข้างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหมอกล้องสรวิทย์
พี่ท็อปดารณีนุษย์พี่พศอานนท์ก็มา
หรือว่าเป็นพี่หนุ่มสอนรามก็มีด้วยเช่นกันนะคะ
ขณะเดียวกันที่ร็อกเกอร์หญิงแกร่งรุ่นใหญ่
พี่ปุ๊อัญชาลีจงคดีกิจค่ะก็โพสต์คลิปวิดีโอสุดน่ารัก
สอนคุณแม่วัยเก้าสิบหกปีนะคะเล่นกีต้า
ตามที่คุณหมอแนะนำว่าให้หากิจกรรมให้คุณแม่ทำ
ซ้อมดีดเล่นร้องกันไปสักพักค่ะ
ปุ๊ก็ชวนคุณแม่ไปร้องเพลงเปิดหมวกแถวบ้าน
ครั้งนี้ได้เงินมาหลายร้อยอยู่เหมือนกันนะคะ
ซึ่งความตั้งใจของพี่ปุ๊เนี่ยคือจะนำไปสมทบทุน
โครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ของร็อกเกอร์หนุ่มรุ่นน้องตูนบอดี้แลมนี่แหละค่ะ
บายดี ดีหรือไร อยู่กับใครที่ไหน เบอร์โทรอื่นได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้เสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริ
งานนี้ไม่รู้ว่าคุณแม่หรือว่าพี่ปุ๊สนุกกว่ากันนะคะ
แต่ว่าสองแม่ลูกเนี่ยก็ตั้งใจค่ะ
นำเงินไปสมทบทุนโครงการเก้าคนละเก้านี่แหละ
อย่างที่บอกไปว่าผ่านมาหกวันแล้วนะคะ
ส่วนรายได้ตอนนี้ที่แบบแต่ละคนร่วมบริจาคกันมานะคะ
อันนี้ไม่นับรวมห้างร้านหรือว่าบริษัทใหญ่นะคะ
นับเฉพาะเงินจากพี่น้องประชาชนที่พร้อมใจกันให้มาเนี่ยเก้าสิบล้านบาทไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อว่าจะแตะร้อยล้านหรือกี่ร้อยล้าน
เชื่อว่ายอดบริจาคนะคะจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่ายังเหลือเวลาอีกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ทั้งหมดของโครงการนี้ใช้เวลา ห้าสิบห้า วันประมาณ สอง เดือนกว่านะคุณ
ถ้ายังไงก็ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้พี่ตูนกันด้วยแล้วกันนะคะ